ชนบุรีค่ะปกติหมานี่มีสี่ขาใช่ไหมคะ

หมาตัวนี้พิเศษมีสองขาแต่พิเศษกว่านั้นคือยอดกระตันยูมากคุณผู้ชม

มันจะช่วยคุณลุงเนี่ยขายหอยนางรมแถวบางแสน

ขอบคุณครับเหรอ เออขอบคุณครับเหรอคะ ว่าเรานี่ ตัวหรือยัง
ไม่เต็มกำลังบอกตัวเอง ไม่ท้อ สองมือสองเท้าเรา น้องแม่ให้อีก ขอบคุณค่ะ
เอ้ยดูเลยพี่โจ้นี่ลุงอยู่บางแสนแวะซื้อได้นะ เป็นค่าอาหารให้น้อง เอ้ยอยู่บางแสนนะ หอยนางรมไปแล้ว โอ้ยเจ้าปุยเก่งมากเลยอะ
โอ้เรียกชัดนะคะเดี๋ยวเป็นเจ้าปุ้ย

ปุ๋ยหรือว่าเจ้าปุกปุ๋ยคุณผู้ชม

ใช้ขาหลังคู่เดินเนี่ยค่ะ
นี่คือคนที่ไปถ่ายคลิปนี้แล้วเอามาโพสต์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะ
ล้วนแล้วแต่เป็น ลูกค้า ของคุณลุงที่เป็นเจ้าของเจ้าปุกปุยนะคะ ทำยังไง ครับ
นี่มีแต่คนบอกลุงสู้ชีวิตปุกปุ๋ยมันสู้ชีวิตยิ่งกว่า

ปักบุตรให้ชัดเอาไหม
ตรงนี้คือว่าร้านบีมชื่อว่าร้านบีมหอยนางรมสด
แล้วก็คุณลุงมีอาชีพขายหอยนังรมตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
คุณลุงทงชัยบอกว่าเลี้ยงน้องหมามาตั้งแต่เกิดเลยนะ
คอกนี้จริงๆเขามีแปดชีวิตด้วยกันแปดตัวนะคะแต่ตายล้มหายตายจากไปหมดแล้ว เหลือแต่เจ้าปุกปุยนี่แหละตัวเดียวนะคะลุงเลี้ยงมาตั้งแต่มันเกิดจนกระทั่งดูสิฮะตอนนี้อายุสองขวบแปดเดือนแล้วเจ้าปุกปุยเนี่ยเป็นที่เอ็นดูเป็นที่รักของนัก ครับ
ท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักนะคะเป็นมิตรกับทุกคนเลยนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย น้องจะออกมาต้อนรับลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะมีสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าที่มาซื้อของ

ต้องการไปอุดหนุนหอยนังรมสดเนี่ย
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะอุดหนุนกันได้

คุณผู้ชมนี่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้ว
ร้านอะไรอะบีมหอยนางรมสด
ใช่ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าหก เก้าศูนย์หกหนึ่ง นะคะ
ไปแล้ว ได้ทั้ง หอยนางรมได้ทั้งเล่นกับเจ้าปุยด้วยนะเอ็นดู จังลูก

กระถิ่นนะหอมเจียวเนอะ